ไม่ขอนะ แห่นาคเพราะว่าช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากมายเลยสำหรับการแห่นาคด้วยการขี่หลังจระเข้เข้าโบสถ์ โอ้โห กล้าขี่ได้ยังไง
ปกติขี่คอขี่ม้าอะไรต่างแต่คราวนี้ขี่จราเข้จริง
ฮือฮามากในโลกโซเชียลตอนนี้ไปดูกันเลยที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ครับ
ขี่จริงจราเข้จริงไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่พลาสติก
โอ้โหเจ้าตัวนี้นะ ถูกต้องแล้ว
สำหรับจราเข้ที่พานาคเข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปสมบท
ณวัดห้วยยาวราชบำรุงตำบลท่าขมิ้นอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ
เป็นที่น่าสนใจในโลกออนไลน์มากๆซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ออกสำรวจแล้วก็พบว่า
จราเข้ตัวดังกล่าวมีชื่อว่าเจ้าเข่งนั่นเองเป็นจราเข้เพศผู้อายุ สิบเก้า ปีค่ะยาว สอง เมตร
นี่ไง คือมันมีชีวิตนะนี่จับแปรงฟงแปรงฟันอ้าปากหวอเลยสองเมตรนะคุณ
จริงนะมีน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ
เป็นจราเข้ที่ทำการแสดงโชว์อยู่ที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
นี่จูบกับเจ้าของคนเลี้ยง
ใช่แล้วเป็นเจ้าของส่วนลักษณะนิสัยของเจ้าเข่งนั้นจริงเชื่องค่ะแสนรู้ไม่ดุร้ายแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็น

ผิดจากจราเข้ทั่วไปมากเลยทีเดียวซึ่งลุงเขียดหรือว่านายประยูนทองจรเจ้าของจราเข้นี่แหละ
เขาบอกว่าจะทำการแสดงรูปแบบที่หลากหลายออกไปไม่ว่าจะเป็นการจูบจระเข้อย่างที่เห็นนะคะแรงฟันอย่างที่เห็นไป
ล้างมือในปากจราเข้ก็ทำหรือว่านั่งแล้วก็นอนบนตัวจราเข้แบบเมื่อสักครู่นี้
โดยเจ้าเข่งเนี่ยจะไม่มีทีท่าหรือว่าแสดงอาการดุร้ายออกมาให้เห็นแม้แต่น้อยเชื่องมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมขอเตือนไว้ก่อน ยังไงมันก็เป็นสัตว์ที่ เออสัตว์ดุร้ายเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจ ใช่ เป็นสัตว์ดุร้าย

เจ้าของเขาผ่านการฝึกฝนมาแล้วแล้วก็เลี้ยงมาเขาก็จะเชื่องนะ
ด้านนายประยูนบอกว่าสาเหตุที่นาคเนี่ยขี่จราเข้เข้าโบสถ์ก็คือนาคคือลูกชายค่ะจริง
แล้วต้องใช้จราเข้พาหน้าเข้าบ่นเนื่องจากว่าไม่มีเงินมาจ้างช้างจ้างม้าเหมือนคนอื่นเขา

จราเข้ที่โตมาพร้อมกับลูกชายนี่แหละ

แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รับความสนใจจากคนมากมายขนาดนี้นะคะ
ในโซเชียลที่เขาก็พูดถึงกันเยอะมาก

ได้จริงนะ

แต่งานนี้ก็บอกว่าเป็นงานที่ชื่นมื้นมาก

เขายกขบวนขันหมากไปขอหนุ่มกำแพงเพชร
โอ้โหเป็นรักที่ไร้พรมแดนจริงๆ รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา โอ้โหโชว์พลังเสียงอะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอ่ แล้วเดี๋ยวจะไปดูข่าว กัน แม ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับโอ้โหเหมือนกันร้องทั้งเบรกแน่เลยเนี่ย
ว่าจะไม่ห้ามซะแล้วได้ดูจินตลีลากันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับนี่คือขบวนแห่ของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ
ก็คือนายอลงกร อามาตผล หรือว่านุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับแหม่สนุกสนานมากเลยทีเดียว
เพราะมีทั้งเพื่อนของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาว
เจ้าสาวก็คือนายนัทภูมินนินสุกหรือว่าน้องแจ่มอายุสามสิบห้า
ก็เป็นสาวประเภทสองแต่งกายชุดย้อนยุคนี่แหละครับ
มาช่วยกันตั้งขบวนแห่ขันหมากตั้งแต่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เข้ามาเลยจนถึงบ้านของเขา
แล้วก็พาเจ้าบ่าวเนี่ยหอบสินสอดทองมั่นเงินสดสองแสนบาท
ทองคำน้ำหนักสองบาทพร้อมกับแหวนเพชรอีกหนึ่งกรัฐ

โอ้โหเรียกได้ว่าฝ่าด่านกั้นประตูกว่าจะผ่านมาได้

แล้วก็จากนั้นนะครับก็พากันเข้าสู่พิธีสวมแหวนมั่นและบายสีสู่ขวัญ
ตาร้อนข่าวแต่นี่เป็นบรรยากาศความสนุก
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีวิวากันนะครับคุณผู้ชมครับ
อยากมีมากโมเมนต์แบบนี้
ยังความสนุกยังไม่หมดนะครับแล้วก็มีความน่ารักของภาษาคนนี้
มาให้ชมกันด้วยในช่วงของหอมแก้มกัน
โอ้โหเขาบอก ลูกเล่น แพรว ๆไปดูกันเลย หอมเลย หอม มั่ว อืมอิจฉานะ น่ารัก โอ้โ ฮ เพื่อนๆนี่กรี๊ดเกรียวกราวนะคะ อื้อ ฮือ
ที่ผมดูแล้วผมไม่สนใจแล้วผมสนใจตรงหัวเนี่ย

ดิฉันสนใจบรรดากองเชียร์เพื่อนนี่แหละ

หลังน้ำประสาทพรคู่บ่าวสาว
ท่ามกลางความยินดีของแขกที่มาร่วมงานกันอย่างคับข้างนะครับ
สำหรับประวัติความรักของทั้งคู่เมื่อหกปีก่อน
แจ่มเจ้าสาวเนี่ยบังเอิญได้ยินเสียงเพื่อนคุยโทรศัพท์กับฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือคุณหนุ่ม
จึงขอคุยด้วยครับนั่นคือที่มาที่ไป
จากนั้นได้ติดต่อกันทางโทรศัพท์กันนานหนึ่งปี

เขาบอกว่าเลิกรากันมาได้ถึงสามครั้งแต่ทุกครั้ง
ก็ไม่อาจจะหักห้ามใจให้กลับมาคืนดีกันได้
คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกค่ะ

ส่วนคุณหนุ่มเจ้าบ่าวบอกว่าน้องแจ่มเป็นคนดีนะครับ
ประทับใจที่ไม่เคยตำหนิเป็นคนซื่อตรง
และให้อภัยทุกครั้งที่มีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันครับ

ชอบคนอีสานอย่างเจ้าบ่าวมาก
ว่าทั้งคู่จะไม่มีลูกด้วยกันได้แต่ก็ขอหลานหรืออาจจะหาเลี้ยงเด็กมาเลี้ยงแทนนั่นเอง นั่นคือแผนของพวกเขาอืม ไปเสม็ด อืม เออ อะ ไปชะอำไป หัวหินแนะนำไปเสม็ดด้วย อืมเป็นทะเล จ ริงๆเออ เอาคุณผู้ ชมมาถึงช่วง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังอาชีพ

คนสู้ชีวิตที่ยึดทำอาชีพขายขนมตาล
ด้วยการเก็บลูกตาลสดจากสวนของตัวเองนี่แหละ

เรามาอยู่ที่ถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ

เราไปดูอีกหนึ่งอาชีพของคนสู้ชีวิต
ที่หาวัตถุดิบใกล้บ้านมาเปิดเป็นร้านขายขนมตาลค่ะ
ร้านขายขนมตาลที่ว่านี้อาจจะดูเป็นร้านธรรมดา
แต่พอแวะชิมขนมตาลแล้ว รสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่นายธเนศวุฒิจันทร์หรือพี่เนธ
กับนางสาวเมรดาวุฒิจันทร์หรือพี่เมย์
ช่วยกันเปิดหลังคลอดลูกน้อย
ซึ่งพี่เมย์ได้ลาออกจากงาน
เพื่อมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
จึงเลือกขายขนมตาลขนมจาก
เพราะมีสูตรจากรุ่นคุณทวด
โดยคัดสรรวัตถุดิบอย่างลูกตาลและมะพร้าว

มาทำขนมโดยเลือกทำเลใกล้บ้าน
ทำให้ได้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ

ส่วนมะพร้าวนี่ก็ที่บ้านตัวเองอะค่ะ
สูตรนี้ได้มาตั้งแต่จากคุณยายอะค่ะ

เขาเป็นเมื่อก่อนเขาทำอาชีพขายขนมตาลอยู่นะคะ
ไม่เพียงแต่ลูกค้าขาจรที่แวะมาซื้อขนมนะคะ
ร้านนี้ยังมีลูกค้าขาประจำ

สูตรขนมก็มาจากการใช้ลูกตาลสด
ที่เก็บจากต้นไม่ใช้หัวเชื้อผสม

ที่ทำให้ลูกค้ายังคงแวะเวียนมา
และถึงจะเปิดมาได้สองเดือน
แต่ก็มีแนวโน้มที่จะขยับขยายร้านอีก
เพราะทุกวันนี้ขายดีจนแทบทำไม่ทันเลยค่ะ
คือทีเด็ดของเราก็คือจะเป็นเนื้อลูกตาล
ที่ทำจากเนื้อลูกตาลแท้ค่ะ
เพราะว่าก่อนปกติตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็นหัวเชื้อ
แต่ของเรานี่คือใช้ลูกตาลสดนะคะ
ลูกลานแท้ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยายเอ่อเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีแนวคิดทำสูตรขนมใหม่
โดยหาวัตถุดิบอื่นมาผสม
เช่นใบเตย ช็อกโกแลต
เพื่อให้ลูกค้าได้ลองรสชาติใหม่ค่ะ
ร้านขนมตาลเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

แต่แค่บ่ายโมงพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดิน

โดยเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดค่ะ
เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
วันนี้มีแต่เรื่องน่าทานน่าทานมาฝากทั้งนั้นเลยนะคะ

ที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกับเรา
กำลังใจชั้นดีสำหรับพวกเราแล้วนะคะ

คุณบอกว่าอะไรนะสัญญาว่าจะไม่หายไปแล้วใช่ไหม
ขออภัยคุณผู้ชมจริงที่เราสองคนหายกันไปนาน
เพราะฉะนั้นสัญญาเลยจากนี้จะไม่หายไปไหนแล้ว

ทุกวันอาทิตย์ค่ะบ่ายสองถึงบ่ายสามวันนี้ลาไปก่อน

สวัสดีครับ